แก๊งที่อุ้มฟลุ๊กไปเนี่ยนะครับ

คลุมหัวไปตลอดทางเหมือนในหนังเลย

บอกไม่ได้มาทวงเงินจากบัญชีม้านะ
ทวงเงินกู้สามแสนจาก
ฟลุ๊กอายุสิบหกปีนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ

ลงจากรถตู้เพื่อไปทำแผน

เพื่อจำลองสถานการณ์ในวันเกิดเหตุ
ลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ขับรถนะครับ

จนถึงวินาทีที่เอาตัวไปทิ้ง

ผู้ก่อเหตุใช้ยานพานะสองคันด้วยกัน
สีดำซึ่งมีนายกิติพร
บัวน้อยหรือว่าบางดีนเป็นหัวโจก
ซึ่งฟลุ๊กเนี่ยถูกบังคับ

หลังจากนั้นก็พาฟลุ๊กไปทำร้ายที่ตลาดไทยก่อนนะ

เป็นหัวโจกครับรถคันนี้เนี่ย
ทำหน้าที่นะครับขับตามฟอร์จูเนอร์ไป
เป็นรถที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
เอาฟลุ๊กที่ไม่ได้สติแล้วเนี่ยนะ
ไปใส่ท้ายรถแล้วก็ไปทิ้งที่มอเตอร์เวย์ครับ
นอนท่าไหน นอนอย่างนี้เหรอ ต้องต้อง อ่านอนแต่แต่ตัวเขาเล็กกว่านี้ไงตัวเขาเล็กกว่านี้ใช่แต่นอน
นอนนอนลักษณะนี้แหละนอนลักษณะนี้แหละครับแต่ว่า

ตรงที่ท่านอนเนี้ยไปนอนที่ไหนที่ตลาดไทยหรือที่
ตลาดไทยครับตลาดไทยครับใช่ครับตลาดไทย
แล้วไปป้อน ไปให้
ไปเอาเหล้าเอาเหล้ากันเรายาอีนี่ที่ไหน
ก็น่าจะประมาณ ที่พัฒนาการยี่สิบสี่ครับ
เอาแต่ประเด็นใหม่วันนี้เนี่ยบางดีนเนี่ยบางดีนบอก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
เขาอ้างว่าพวกเขาเปิดแอปเงินกู้ออนไลน์
แล้วฟลุ๊กเนี่ยไปกู้เงินมาสามแสน
ก็เลยต้องมาทวงไงยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับเครือข่าย